รื่องราวของน้องเมรัชนกอินทนนท์นะครับ
รับมอบเงินสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
หลังจากสร้างชื่อเสียงให้กับสถาบันนะครับ
และเตรียมขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลกครับ
ดรชาญชัยชัยรุ่งเรืองประธานมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี

รวมถึงทุนการศึกษาและกีฬานะครับ
จนถึงจบปริญญาเอกให้กับน้องเมรัชนกอินทนนท์
ที่สร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัย

คว้าแชมป์ระดับซูเปอร์ซีรีส์ได้ สาม รายการภายใน สาม สัปดาห์

ในการประกาศวันพระราชสบดีนี้นะครับ
และหากได้เหรียญทองโอลิมปิกนะครับ
ทางมหาวิทยาลัยจะมอบเงินให้อีก ห้า ล้านบาท
นอกจากนี้มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรียังมอบเงินสนับสนุนสโมสรบ้านทองหยอด
ต้นสังกัดของน้องเมย์อีก หนึ่งแสน บาทด้วยนะครับ
ส่วนช่วงเย็นวันนี้นะครับเวลา สิบหก นาฬิกา
น้องเมย์จะไปร่วมกิจกรรมแจกลายเซ็นที่ร้านโยเนก
ภายในศูนย์การค้าเซ็นทรัลศาลายาครับ
ซึ่งในช่วงก่อนมอบ ก่อนรับมอบเงินสนับสนุนนะครับ
น้องเมย์พร้อมด้วยนักแบตมินตันรุ่นน้องที่สโมสรบ้านทองหยอด
ที่ลิเริ่มโดยนายปิติพิรมพักดี
ซึ่งจะบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือเด็กที่ป่วยเป็นโรคโปลิโอจำนวน สิบ บาท
ต่อการวิดพื้นหนึ่งครั้งของผู้ร่วมกิจกรรม
โดยตั้งเป้าว่าจะรวมกันให้ได้ หนึ่งแสน ครั้งภายในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้นะครับ
โดยยอดวิดพื้นเมื่อวานนี้อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ครั้ง
ซึ่งน้องเมย์และน้องที่บ้านทองหยอดจำนวน ยี่สิบ คน
วิดพื้นรวมกันได้ ห้าร้อยแปดสิบสี่ ครั้งครับ
ขณะที่นายแพทย์มีชัยอินวูดนะครับผู้จัดการทีมยกน้ำหนักทีมชาติไทยนำคณะนักกีฬาชุดแรกเดินทางไปแข่งขันรายการยกน้ำหนักชิงชนะเลิศแห่งเอเชียที่เมืองทัชเคนต์ประเทศอุซเบกิสถานระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบ เมษายนนี้
รายการนี้มีนักกีฬาเดินทางไปแข่งขันรวม สิบสอง คนนะครับ แบ่งเป็นหญิง เจ็ด คน
นำโดยพนิดาคำศรีและชายอีก ห้า คนนะครับนำทัพโดยสินเพชรกรวยทอง
ตั้งเป้าเก็บโคต้าไปโอลิมปิก สองพันสิบหก ที่บราซิลเพิ่มจากประเภททีมชายครับ